คุณผู้ชมเมื่อวานนี้ใครดวงดีบ้างคุณ
นิดหน่อยไง เออค่ะคุณผู้ชมล่ะคะดวงดีไหมยกมือค้างไว้
กลับไปทวนอีกสักรอบหนึ่งนะคะสำหรับผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล

ดูของของเมื่อวานนี้ก่อนออกอย่างไรบ้างนี่
รางวัลที่หนึ่งเลขที่ออกเจ็ดเก้าแปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
เลขท้ายสองตัวสองศูนย์หลายคน
คุณเมื่อวานเมื่อวานนี้ฉันดูถ่ายทอดอยู่
ตอนที่เลขท้ายสองตัวออกสองศูนย์มาเสียงโหดังลั่นฮอเลย
โอ้แบบนี้เลยเหรอคุณ
ก็ยืนรายงานอยู่เออก็ไม่ถูกอะเนอะ
แล้วก็เลขหน้าสามตัว สอง หนึ่ง ศูนย์ กับแปด
คิดไปคิดมาเฮ้ย เราซื้อมามันเหมือนเลขนี้เลย คุณ
ก็เลยพอรายงานเสร็จปุ๊บก็เลยไปตรวจเอาได้มาเหมือนกัน
ทั้งสองตัวเลยครับทั้งสองหนึ่งศูนย์ทั้งแปดสี่เจ็ดเลย
ขอใช้คำนี้ได้ไหม บ้าบอคอแตกมากเลย ทำไมฮะ
คนอะไรถูกหวยทุกงวดแล้วคุณค่ะดิฉันซื้อนะงวดนี้สิบใบเหนาะค่ะ
ถูกไหมอยากจะร้องเพลง อยากจะร้องเพลง โดนนอน ว่า
เมื่อวันที่ชีวิต
มาถึงจุดเปลี่ยนใช่ไหม ใช่คือมันไม่เคยถูกจริงไง
หน้าเอาใหม่ เลิกซื้อไหมล่ะถ้ามันไม่ถูกขนาดนี้
เป็นคนเจ็บไม่จำอะเออ
แล้วก็นี่เลขท้ายสามตัวสี่สามเก้ากับสองเจ็ดสี่แต่เลขดังเมื่อวานมันไม่เฉียดไม่ใกล้เท่าไหร่แต่
มีข้างบนเห็นไหมคุณเจ็ดแปดเจ็ดเนี่ยเราเคยอ่านข่าวไปจำได้ใช่ไหม
เสาตกน้ำมันเจ้าแม่มะปรางเขาให้มาห้าเจ็ดแปด
แล้วคนก็เอาที่เราโพสต์ไปที่เราบอกไปเนี่ยไปซื้อเขาก็ถูกเหมือนกัน

ว่าถูกถูกเอาล่ะคุณผู้ชมก็แสดงความยินดีกับทุกท่านด้วยนะคะ
ใครที่บอกว่าตรวจไม่ทันวันนี้ไปหาซื้อหนังสือพิมพ์เลยนะ
ใช่ค่ะ รับรองว่ามีทุกรางวัลไปตรวจซะนะคะ
ไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งไม่ถูกเลขท้ายไม่ถูกเลขหน้าไม่ถูกเลขหลัง
อาจจะถูกรางวัลที่สองก็ได้

เพราะฉะนั้นมาแสดงความยินดีกับเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อยนะคะ
เศรษฐีใหม่ป้ายแดงหลายพื้นที่ก็ถูกกันไปค่ะ
สำหรับรางวัลที่หนึ่งนะคะจุดแรกไปนี่เลย
สามีภรรยาค่ะคุณผู้ชมค่ะ
โอ๊ยน่าชื่นตาบานแบบนี้นะคะ
รับไปหน่อสิบสองล้านจ้า
เนี่ยคุณคะเลขนี้ท่านได้แต่ใดมาคะ
เราก็ไปถามนะสองผัวเมียที่จังหวัดนครพนม
เขาขายข้าวแกงที่ตลาดโต้รุ่งอำเภอเมืองนครพนม
ฝ่ายชายคือนายอาคมสกุลชัยวัฒนาอายุหกสิบสี่ปี
ฝ่ายหญิงคือคุณออนอนงอายุหกสิบแปดปีค่ะ
ถูกรางวัลที่หนึ่งคุณเห็นไหมมาโชว์แบบนี้
บางทีดิฉันก็ชีช้ำกะหล่ำปลีนะ
ใบแต่ดิฉันก็ดีใจด้วยค่ะรับไปสิบสองล้านบาท
ทีนี้เราถามกันต่อเลขนี้ท่านได้แต่ใดมา
ผัวเมียเล่าบอกว่าไปงานศพญาติที่มุกดาหาร
ขับรถกันไประหว่างทางขับกลับไปค่ะ
เลขหน้าศพเนี่ยก็คือเลขอายุเนี่ยมัน
แปดเจ็ด อายุคนตายสองผัวเมียเลยบอกว่าเดี๋ยวจะไปหาซื้อซะหน่อย อายุคนตาย
กะว่าจะถูกรางวัลใหญ่แต่มันถูกรางวัลเล็กอะรางวัลที่หนึ่ง

เลขก็คือตัวเลขนิดเดียวไงรางวัลใหญ่ก็คือต้องห้าใช่ไหม
เยอะกว่าหนึ่งแต่ว่าสุดท้ายรับไปสิบสองล้านบาทนะคะ
เขาบอกว่าระหว่างที่กำลังจะเปิดร้านขายข้าวแกง
แม่ค้าเร่ขายลอตเตอรี่มาขายหน้าร้าน
เออจำได้ว่าจะหาซื้อเลข
นี่ไงเอาโชคให้ถึงบ้านเลยอะคนจะถูกอะมันยังไงมันก็ถูก

ต้องครับไปที่อำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอายุทยากันหน่อยนะครับ
ก็มีเศรษฐีใหม่เป็นผัวเมียคู่หนึ่งแหละครับ
คือนายเอกวัตรศรีแก้วอายุสามสิบสี่คนนี้เป็นช่างซ่อมบำรุงของร้านข้าวแกง
แล้วก็นางสาวนิพาพรแวงวันอายุสามสิบสองปี

อยู่ที่ปั๊มน้ำมันปรทสาขาวังน้อยอาชีพก็หาเช้ากินข้ามทั้งคู่เลย
โชคดีแล้วครับชีวิตพลิกเปลี่ยนเลยได้มาสองใบ
รางวัลที่หนึ่งได้เงินไปสิบสองล้านบาทหน่อนะครับ
ทางด้านของนางสาวนิพาพรบอกว่าตอนเลือกซื้อเนี่ย
ไม่ได้นึกถึงเลขอะไรเลยเพียงแต่ว่าเห็นแล้วมันสะดุดตา ค่ะ
ฉันแค่ชอบเลขนี้ฉันก็ซื้อเลขนี้ซื้อมาเลยนะครับ
พอรู้ว่าถูกดีใจมากตั้งใจจะนำเงินทั้งหมดนี้
ที่ได้มาเนี่ยไปสร้างบ้านให้พ่อให้แม่ที่สุรินทร์แล้วก็แบ่งเอาไว้
ใช้หนี้ใช้สิทธิ์แล้วก็ทำมาหากินต่อไปนะครับ
ส่วนที่ขอนแก่นค่ะนางสาวยุวนาเงินภูล
เป็นเกษตรกรอายุ ยี่สิบหก ปี อยู่ๆก็กลายเป็นเศรษฐินีชั่วข้ามคืนเลย
ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง สองใบ สิบสองล้านบาทเลยจ้า
เธอก็ไปลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานเรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ไม่ขอเปิดเผยข้อมูลอะไรทั้งสิ้นได้เลขจากไหนไปซื้อที่ไหนซื้อมาเท่าไหร่
ไม่บอกบอกแค่ว่าฉันเป็นเศรษฐีนีข้ามคืนแล้วนะจ๊
คนก็เห็นหน้าเรียบร้อยแล้วล่ะเดี๋ยวญาติก็จะเยอะเอง นะฮะ ค่ะ
อะลงใต้กันหน่อยนะคะงวดนี้แจกกันหลายภูมิภาคเลยนะคะ
หนุ่มขายลูกชิ้นทอดดวงเฮงค่ะ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบเจ็ดปีชื่อว่านายวารินศักดิ์จุนสุทธิ
ขายลูกชิ้นทอดอยู่ดีในตลาดนะคะ
ไปซื้อลอตเตอรี่มาหนึ่งใบปรากฏว่ามาตรวจดูถูกรางวัลที่หนึ่งคุณคะ
ไม่รอช้าค่ะกลัวแล้วค่ะ
เอาลอตเตอรี่เนี่ยไปลงบันทึกประจำวันแล้วรีบเดินทางเข้ากรุงเทพเลยมาขึ้นเงิน
เอาเงินไว้ก่อนไงเดี๋ยวคนจะอ้างว่าเอาของคนนู้นคนนี้มาอะไรอีก
ถูกไม่ถูกไม่รู้แต่ว่าถูกใจดิฉันมาก
คุณเห็นไหมเข้าแถวยาวเหยียดแบบนี้

นี่คือที่วัดใหม่บ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
ไปเข้าแถวรอซื้อลอตเตอรี่ค่ะคุณคะ
แล้วลอตเตอรี่ที่นี่ถูกที่สุดในโลก

นายชัดชัยอึ้งลิ้มนายก
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองบ้านสวน

ลอตเตอรี่งวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสองพันห้า
มาขายให้กับชาวบ้านที่มาร่วมทำบุญตักบาท

ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าราคาที่เราไปซื้อทั่วไปนะ

ชาวบ้านก็เลยแห่มาเข้าคิวซื้อแบบนี้นะคะ

เพราะว่าอยากจะให้ชาวบ้านได้ร่วมบุญกัน
เงินที่ได้มาก็จะเอาไปทำบุญถวายวัดนี่แหละค่ะ

อย่าลืมทำมาหากินกันต่อไป

นะครับก็อย่าไปอะไรกับเรื่องของหวยมาก
คืออย่างที่บอกเอาพอหอมปากหอมคอพอเป็นกระแสนะคะ

ไปดูกันต่อคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อย
ตอนนี้ไม่ต้องร้องเพลงแล้วกลายเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยไปแล้ว
แล้วเขาให้มาสองศูนย์ตรงเลย

คนตามเขาก็ถูกตรงกับสองศูนย์

ตัวเขาเองเขาก็ไปแชร์โพสต์เก่าของตัวเอง
เคยโพสต์ไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม
เป็นการยืนยันว่าเขาให้จริงถูกจริงไม่จกตา
รางวัลเลขท้ายสองตัวเห็นไหมเขาโพสต์เลขอะไรไว้

เขาถูกตั้งสามสิบใบนะคุณ

ใบเงินที่ได้นะมันเกินครึ่งแสนนะครับ

แล้วเจ้าตัวยังโพสต์ภาพถือลอตเตอรี่เลขท้ายสองตัว
หลายใบพร้อมกับเขียนข้อความว่า
ปู่พญาอนันตนาคาราชให้โชคสาธุสาธุสาธุ
ตั้งแต่บูชาปู่พญาอนันตนาคาราชบันดาลโชคให้เจ็ดเสียน

งานก็เข้าเยอะรับไม่ทันเลย
สุดยอดจริงเขาโพสต์แบบนี้โอ้โหคนอิจฉามากเลยนะฮะ

จากนี้ยังเขียนในคอมเมนต์เพิ่มเติมด้วยว่า
ขอโทษที่ถูกเต็มสามสิบกว่าใบ
ตอกย้ำความเป็นเจ้าพ่อใบ้หวยตัวจริงนะฮะ
แน่นอนบรรดาแฟนเพลงบรรดานักเสียงโชคตาม
ไปซื้อกันยิ้มไม่หุบขอบคุณกันยกใหญ่
ก็ถูกตามกับคุณมนต์สิทธิ์ไปนะครับ
อีกหนึ่งคนที่เป็นคนดวงเฮงนักร้องคุณจำได้ไหมนี่
ซื้อเหมือนกันครับ
เขาซื้อเลขท้ายสองตัวสี่ใบเขาบอกว่าเป็นการถูกครั้งแรกในชีวิต

คุณกวางดงผีหลอกเขาบอกว่าเรื่องมีอยู่ว่า

สักประมาณตีหนึ่งของวันแรกที่ไป
ผีมาหลอกในฝัน
ฝันนะว่าโดนผีหลอกและน่ากลัวมาก

พบว่าทีวีมันเปิดปิดเองแบบรัวเลยครับแบบ
เปิดเปิดปิดปิดเปิดเปิดปิดปิด
ย้ำว่ามันเปิดปิดเองคุณผู้ชม
ต้องเปิดไฟทั้งห้องนอนทั้งคืนปรากฏว่า
พอเปิดไฟปุ๊บทีวีมันหยุดฮะ
เลยคิดว่าอ้าวโดนผีหลอกแน่ล่ะ
วันรุ่งขึ้นไปเจอแม่ค้าขายลอตเตอรี่พอดี
เลยไปซื้อเลขห้องที่โดนผีหลอก

ได้มาเต็มสองศูนย์ครั้งแรกในชีวิต

ไม่รู้จะขอบคุณผีหรือจะกลัวผีดีกับคุณกวางนะครับ
ยินดีกับคุณผู้ชมที่เป็นผู้โชคดีทุกท่านนะครับ